หาเมนูย้อมใจกันหลายคนบอกว่าชอบข้าวเหนียวมะม่วง

ใช่ไหมคุณยิ่งหน้านี้มันหน้าของมันเลยค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชม
บรรดาพี่กลุ่มใจบุญนะคะเขารวมตัวกัน
เอามะม่วงพันน้ำดอกไม้กว่า สามพัน กิโลกรัม ครับ
มาที่ปางช้างแห่งนี้เอามาทำเป็นข้าวเหนียวมะม่วงให้ช้างได้กิน
คุณชิสาสามพันกิโลนี่ก็สามตันแล้วนะ

อิจฉาช้างอะ
งานนี้เนี่ยนะลาบปากจริง
คือตอนเช้าเนี่ยนะเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมีการตระเตรียมกันหน่อยนะคะ
เริ่มจากนึ่งข้าวเหนียวนึ่งเสร็จแล้วก็เอามาปั้นเป็นก้อนขนาดเท่ากับลูกฟุตบอลนะ
คุณชนะคุณใบตองน้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยค่ะ
แล้วก็โรยเกลือนะคะจากนั้นก็เอาเนื้อมะม่วงสุกไปใส่ไว้ตรงกลาง
พยายามปั้นให้เป็นลูกกลม

ทานไหมคะอะไรนะทานไหมคะทานง่ายไหมแบบนี้เอามาเป็นจานดีกว่าครับ
ถ้ามาให้ผมนะฮะ ค่ะแต่นี้ให้ช้างก็ต้องปั้นเป็นลูกแบบนี้
ช้างจะได้แบบกินได้ง่ายเขาทำทั้งหมดเนี่ย
สามร้อยถึงสี่ร้อยก้อนเลยนะเพราะว่าช้างมีทั้งหมดเจ็ดสิบแปดเชือก
นี่มันกินแล้ว อร่อยคือ อร่อยอร่อย มันชอบมากนะ
บางตัวนี้ทานสี่ถึงห้าก้อนเลยค่ะ พอทำเสร็จแล้วอ้าว
ก็ไปป้อนกันไปนะคะโดยกรรมการบริหารปางช้างแม่สาคือ
คุณอัญชาลีบอกว่าข้าวเหนียวมะม่วงที่ปางช้างทำขึ้น
จะต้องมีการดูแลโดยสัตวแพทย์ คือดูแลทุกขั้นตอนเลยนะคะ
ต้องมีส่วนผสมของวิตามินด้วย
ผสมเข้ากับเกลือเนื้อมะม่วงเพราะว่าช้างก็จะได้รับสารอาหารให้ครบถ้วน
สมกับเป็นมื้ออาหารสุดพิเศษของช้างที่ช้างก็ชื่นชอบด้วย หน้าตามีความสุข
โรยด้วยน้ำกะทิไหม อันนั้นให้คนทาน เออ จริง
เอาแค่นั้นพออันนี้ก็อร่อยแล้วนะคะหวานเค็ม
อยากทานข้าวเหนียวมะม่วงเออเห็นแล้วอยากกินคือเราเคยเล่ากันไปมาว่า

มีคนใจดีเอาข้าวเหนียวมะม่วงมาแจกให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจาก